ปลายปีนี้มีกระแสข่าวว่าทั้งคู่นั้น

ก็ยังได้รับความสนใจจากสื่อเป็นจำนวนมากเช่นเคย
รวมไปถึงเจ้าตัวก็ได้เผยถึงประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้
หลังจากที่เพื่อนซีนิ้งปณิตา
โพสต์อินสตราแกรมส่วนตัวเป็นภาพของสาวอ้ำ
และนักแสดงรุ่นน้องเมพิชชนาธิ์
พร้อมด้วยแคปชั่นใครจะลงจากคานก่อนกัน
งานนี้ก็ทำเอาหลายต่อหลายคนคิดไปไกล
นางเอกสุดฮอตใกล้จะสละโสดเต็มที่
ตามที่มีข่าวปล่อยออกมาถี่ยิบว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ค่ะ
โดยนางเอกสาวก็ตอบแบบขำนะคะว่าให้นักแสดงรุ่นน้องแต่งไปก่อน
ส่วนตัวเนี่ยไม่รีบร้อนเนื่องจากว่ายังมีงานละครอยู่ค่ะ
พร้อมกับยอมรับนะคะว่าอยากจะมีครอบครัวแล้ว
แต่มันติดอยู่ตรงที่ห่วงงานในวงการบันเทิงนี่แหละ
ถึงแม้ว่าการแต่งงานไปแล้วจะยังคงทำงานในวงการได้
แต่เจ้าตัวเชื่อนะคะว่าสถานะไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ให้น้องเมย์ลงก่อนเลยน้องเมย์ไปก่อนเลยค่ะ
ยังค่ะต้องเล่นละครรับใช้คุณพี่เออีก

มีคนบอกว่าพี่แอมเป็นคนเลิกให้แล้ว

บางทีแต่อั้มก็อยากทำงาน
อ้ำยังตัดใจไม่ได้กับการทำงานของอ้ำ

สถานะคุณไม่เหมือนเดิมแน่นอน
นอกจากนี้ซุปตาสาวก็ได้อัปเดต
เรื่องบ้านหลังใหม่แต่อุบตอบราคาบ้านนะคะ
สูงถึงร้อยล้านตามที่เป็นข่าวหรือไม่

ซื้อบ้านใหม่นั้นก็เป็นเพราะบ้านหลังเก่ามันคับแคบเกินไป
รวมไปถึงได้คำแนะนำจากหมอช้างด้วยว่า
ย้ายบ้านแล้วจะดีเจ้าตัวก็เลยไม่รอช้าค่ะ
ส่วนหวานใจหนุ่มแอมนั้นยังไม่ได้มอบของขวัญ

ให้ตามที่สาวอ้ำโพสต์อ้อนผ่านอินสตราแกรม
เมื่อวันวาเลนไทยที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ

จริงเข้าอยู่ได้แล้วเข้าไปอยู่มาแล้ววันหนึ่ง
มีคนแซวว่าร้อยล้านร้อยล้านถึงไหม เรา
ไม่สามารถพูดราคาได้เนอะมันน่าเกลียด
เนาะ ก็บานเยอะเหมือนกันค่ะ
บอกว่าย้ายบ้านแล้วคุณแม่จะไม่ดี

แล้วของเราปริมาณมันเยอะมากจนไม่มีที่แล้ว
จริงแล้ววันนั้นเจออาจารย์ช้างมาที่บ้าน
สันช้างบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ซื้อบ้านใหม่ดีกว่า
พวกนิสัยเดิมก็คือจะติดบ้านเก่า
ก็อยากจะได้บ้านข้างได้นู่นได้นี่อย่างนี้ค่ะ
เขาบอกไม่ได้ เราควรซื้อบ้านหลังใหม่เลย
แล้วดวงใยได้พอดีก็เลยดีใจมาก

ยังค่ะ อ่าฮะเป็นกระเป๋าอยู่ ได้มาแล้ว
ได้ตอนโพสต์แล้วค่ะสงสัยต้องโพสต์บ่อยๆ